คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งขับกระบะตู้ทึบส่งของนะฮะ
เขาก็พาภรรยามาด้วยแล้วมีปัญหากัน
ง้อขอคืนดีไม่สำเร็จสุดท้ายเนี่ยใช้มีดแทงเขานะครับ
จนฝ่ายหญิงต้องเปิดประตูรถวิ่งลงมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านฮะ
ใครแทงอะพี่ใครแทงอะ แฟน แฟนมามาแฟนอยู่ที่ไหนตอนนี้
ขับรถไปไหนไม่รู้ คนเดียว เขาขับเขามากี่คนครับพี่ มี
เขาแทงเราทำไมอะ เขาเมาแล้วเขาคิดว่าหนูมีคนอื่น อ่า
นี่ฝ่ายหญิงบอกเขาเมาแล้วเขาคิดว่าเธอมีคนอื่น
ก็แทงเลยเหรอคะ อะไรจะขนาดนั้น
นี่ตอนที่กู้ภัยไปช่วยเหลือนะครับคุณสุพัฒนีนะฮะ
อายุสามสิบเจ็ดปีนะสุพัชนีนี่ฮะ
นั่งอยู่หน้าห้องน้ำลานจอดรถบรรทุกของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่เธอวิ่งมาขอความช่วยเหลือนะครับ
อยู่ในพื้นที่ซอยเทศบาลบางปูเจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับ

บาดแผลนี่เลือดท่วมเลยนะฮะ
ถูกแทงเข้าหลังแผลหนึ่งต้นขาขวาอีกแผลหนึ่งนะครับ
เธอบอกว่าคนก่อเหตุคือนายธีรเดชอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นสามีของเธอ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยธีรเดชสามีเธอขับรถกระบะตู้ทึบ
ส่งของไปรับเธอที่ที่ทำงาน
รับมาเพื่อจะขอปรับความเข้าใจกัน

เพราะเธอทนพฤติกรรมของธิรเดชไม่ไหว
ยังไงทั้งเรื่องหึงหวงชอบดื่มเหล้า
เมื่อวานนี้รับเธอขึ้นรถปุ๊บ
แต่เธอยืนยันว่ายังไงก็ไม่ยอม
แล้วก็บอกว่าให้ส่งเธอเนี่ยกลับบ้าน
แต่ธีรเดชไม่ยอมไปส่งนะฮะ
จนมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่นายธิรเดชจะเอามีดเนี่ยมาแทงใส่เธอ
เธอก็ฉวยจังหวะนะฮะเปิดประตูรถแล้วก็แบบวิ่งหนีตายลงมาจากรถเลยนะฮะ
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนแถวนั้น
คุณผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้นะครับ
นาฬิกาห้าสิบสี่นาที
เห็นรถกระบะตู้ทึบสีขาวไหมฮะ
นี่นี่ขับไปด้วยความเร็วสูงผ่านกล้องไปนี่นะฮะ
ตรงนี้มุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
คาดว่าคงเป็นช่วงที่มีปากเสียงกันด้วยนะฮะ
ก่อนฝ่ายชายจะชักมีดมาแทงภรรยาบนรถ
เราได้คุยกับรอปภที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ
ทำงานอยู่ที่ลานจอดรถบรรทุกนะฮะ เขาบอกว่าเห็นคนเจ็บเนี่ยวิ่งหนีตายลงมาจากกระบะตู้ทึบ
มาขอความช่วยเหลือ ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยยังถือมีดวิ่งตามลงมานะฮะ เหมือนกับจะมาแทงซ้ำ อืม
แต่พอเห็นว่ามีคนอยู่แล้วเข้าไปขอความช่วยเหลือคนอื่นได้แล้ว ก็รีบเดินย้อนกลับไปขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไป
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีไปตามเรื่องนี้ที่สพบางปูนะครับเจ้าของพื้นที่
ตำรวจเนี่ยไปจับตัวนายธีรเดชคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ หลังจากก่อเหตุแล้วหนีไปอยู่บ้านเพื่อนที่ปทุมธานี
ตอนไปจับกลุ่มตัวนายธีรเดช นี่ นั่งอยู่นี่นะฮะ ตำรวจ นี่ นายธีรเดชเนี่ยเอาเอาเสื้อมาใส่นี่เห็นไหมฮะ

นายธิรเดชเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ไปแทงภรรยาคือนางสาวสุพัชนี เพราะหึงหวงแล้วเมาด้วย
เมื่อวานนี้พยายามจะง้อขอคืนดีแต่เขาไม่ยอมดีด้วย
ก็เลยโมโห พอแทงเขาเสร็จปุ๊บขับรถมาปั๊บเนี่ยธีรเดชบอกผมไม่ได้หนีนะ
ผมแค่ถอยมาตั้งหลัก ถูกต้องฮะบอกแค่มาตั้งหลัก ถอยเหรอคะ
เสียใจมากกับสิ่งที่ทำลงไปอยากจะขอโทษภรรยาเหลือเกิน
ก็ได้ขอเลิกกับฝ่ายชายเพราะว่าลูกเขยนี่ขี้เหล้ามากเมาแล้ว

ทำร้ายร่างกายหึงหวงยังไม่มีสาเหตุก่อนหน้านี้ลูกเข
ขโมยลูกตัวเองด้วยนะฮะ เพิ่งสองเดือนเนี่ย บอกจะพาไปอยู่ที่ภาคใต้
ต้องให้ตำรวจเนี่ยสกัดจับให้เพราะว่าแม่ของเด็กเขาไม่ยอม
หลังเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้พอรู้ว่าตำรวจจับตัวลูกเขยได้เนี่ย
วันนี้ทางนี่ฮะแม่ยายเขาบอกอยากจะฝากบอกเหลือเกิน

ดเกิน เราให้อภัยกันหลายหนแล้วนะ เขาทำหลายครั้งแล้ว
เขากินกระท่อมแล้วก็กินเหล้าขาวแล้วมันก็เพี้ยน
วันนั้นก็ขโมยหลานออกมาได้เดือนกว่า

พอดีไปให้ตำรวจทางโรงพักปากน้ำอะ
หาเบอร์หาเบอร์

ให้เขาดักให้ที

เราได้โทรไปคุยกับทางคนเจ็บนะครับ
เธอบอกว่าเธอทนพฤติกรรมของนายธิรเดชไม่ไหวจริง

นายจิรเดชก็พยายามตามง้อมาตลอด
แต่คราวนี้เนี่ยเธอบอกมันหนักเกินไป
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ให้อภัย
หลังจากนี้ค่ะพี่ปิ๊กถ้าเกิดว่าเขาไป ง้อเราเนี่ยเราพร้อมคืนดีเขาไหม
ส่วนทางคดีนะครับภูมิกับการสพบังปูบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลสมุทรปราการครับ